เรื่องนี้ก็ไฟไหม้เหมือนกันพี่เบิร์ดพี่น้ำแข็งคุณผู้ชมฮะแต่เชื่อหรือไม่ว่าต้นเหตุมาจากอะไรรู้ไหม

แต่ไม่รู้ว่าไอ้ตู้ทึบมันไปเกี่ยวสายไฟ

พอเกี่ยวสายไฟปุ๊บไอ้ต้นเสาเสาไฟฟ้านะหักลงมาล้มลงมาโค้นลงมา

วอลโว่คันนี้โดนไปคุณผู้ชมฮะ เป็นเก๋งวอลโว่ทะเบียนปทุมธานีไฟลุกไหม้รุนแรงเลยครับ ครับ
แล้วมีเสาไฟฟ้าเนี่ยแรงสูงนี่โอ้โหพาดผ่านมาแบบนี้

เจ้าหน้าที่ใช้เวลาดับเพลิงอยู่สิบนาทีครับเพลิงก็สงบลง
ส่วนรถยนต์คันอื่นที่จอดใกล้กันเนี่ยนะ

โดนเสาไฟฟ้าสายไฟลงมาพาดผ่านลงมาทับแบบนี้
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานนี้เกือบเกือบบ่ายสองโมงครับ
บริเวณลานจอดของธนาคารออมสินสาขาเมืองปฐุมธานีจังหวัดปฐุมธานี
ไปตรวจสอบบนถนนเทพปฐุมฝั่งตรงข้ามธนาคารก็ไปเจอนี่

ล้ออีซูซูแบบตู้ทึบครับทะเบียนป้ายแดงด้วย
จอดอยู่แล้วก็สายไฟมันก็พาดอยู่ข้างบนนะนะ
บนหลังคาเนี่ยมีนายทรงวุฒิสิงสถิตอายุสี่สิบแปดปีเป็นคนขับครับ
ไม่ได้ไปไหนเขาก็ยืนรอตำรวจอยู่รอให้การ
ในที่เกิดเหตุมีเสาไฟฟ้าล้มไปอีกห้าต้น
นี่ทางขวานี่คุณทรงวุฒิ
จะเอาหกล้อคันนี้มาตรวจสภาพที่ขนส่งปฐุมธานี
ชินเส้นทางก้มมองอยู่ตลอดครับ
ไม่ทันเห็นสายไฟที่มันพาดผ่านแล้วมันคล้อยต่ำลงมา
หลังคาตู้ทึบก็เลยไปเกี่ยวสายไฟจนเสาไฟล้มลงมาทับ
รถเสียหายไปหลายคันแบบนี้เลยครับ
คุณธันนรีอายุห้าสิบสองปีเล่าให้ฟังว่าก่อนเกิดเหตุเธอเดินข้ามถนน

ไม่นานนะได้ยินเสียงดังมากเสียงอะไรไม่รู้เหมือนอะไรล้มลงมา

กลับมาเห็นเสาไฟล้มไฟลุกเลยรีบวิ่งมาดูอ้าว
รถโดนทับไปแล้วครับโดนเสาไฟทับโดนสายไฟพาดผ่าน
แล้วไฟก็ไหม้ด้วยเสียหายทั้งคันเลย
เบื้องต้นตำรวจสภ.เมืองปทุมธานีตรวจสอบ
พบว่ามีเสาไฟล้มเสียหายไปห้าต้น
รถยนต์ทั้งหมดสิบเอ็ดคันที่เสียหายครับ
ตำรวจก็แจ้งข้อหาขับรถโดยประมาท
เป็นเหตุให้ทรัพย์สินผู้อื่นเสียหายนะครับ
แล้วก็ติดต่อเจ้าของรถหกล้อ

แต่ไอ้สายไฟที่มันย้อยลงมา
คล้อยต่ำลงมาเนี่ยมันก็เป็นส่วนด้วยนะฮะ
ยังไงก็พี่ที่ขับรถใหญ่
หรือว่ารถท่านมีขนาดพิเศษ
หรือว่ารถต่อพ่วงอะไรพวกนี้ครับ

มันห้อยย้อยคล้อยต่ำลงมาแล้วให้ทำไงถอย

เพราะว่าเรื่องของสายสื่อสารไม่รู้ใครจะแก้